คุณผู้ชมครับวันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่ห้างสรรพสินค้า
หลังจากเมื่อช่วงเช้าวิสามันคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิง
แล้วก็มีผู้คนเสียชีวิตไปหลายศพบาดเจ็บอีกหลายสิบคน
ผู้ก่อเหตุกราดยิงประชาชนแล้วก็จับตัวประกันเอาไว้ภายในห้างแห่งนี้นะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็เคลียร์พื้นที่

นี่คือภาพที่ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับ
ที่เป็นชั้นใต้ดินของห้าง ก็ต้องไปตรวจสอบเรื่องของอาวุธ
แล้วก็วัตถุระเบิดก่อนนะฮะเพราะว่าตามรายงานข่าวเมื่อวานนี้เนี่ย
บอกว่าคนร้ายที่ไปก่อเหตุปล้นอาวุธปืนสงครามกับเครื่องกระสุนมาเนี่ย
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุและพื้นที่ของห้างอย่างละเอียดนะครับ
เนื่องจากคาดว่ามีระเบิดจำนวนหนึ่งซุกซ่อนอยู่
เจ้าหน้าที่ใช้วิธีการเข้าตรวจสอบทีละชั้นทีละชั้นนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ชั้นใต้ดินของห้างจุดที่คนร้ายหลบซ่อนตัวอยู่เป็นเวลานาน
แล้วก็มีการยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ ก็ต้องมีการปิดกั้นพื้นที่เอาไว้นะครับ
ไม่ให้ผู้มีส่วน ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไป ก็ยังไม่มีรายงานนะครับว่าตกลงแล้ว
คนร้ายมีระเบิดติดตัวมาด้วยหรือไม่นะฮะ คาดว่าคงต้องใช้เวลาพอสมควร
ในการตรวจสอบพื้นที่ห้างอย่างละเอียดนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย
นายเทวัลลิปตาพันลบรัฐมนตรีประจำสำนักนายมนตรี
ซึ่งเป็นสสนครราชศรีมาด้วยนะครับวันนี้ก็ไปพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจผู้ได้รับผลกระทบ แล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่
สร้างความเชื่อมั่น ให้กับ ผู้ที่จะมาเที่ยวจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
ส่วนตัวห้างก็คงจะต้องปิดทำการสักระยะหนึ่งก่อน
ตอนนี้ที่เห็นเนี่ยของปลอมทั้งนั้นเลยนะคะครับมีคนทำเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำขึ้นมาทำไมแต่ถ้าพูดถึงประวัติของคนร้ายรายนี้จ่าสิบเอกจักรพันธ์เนี่ยนะคะ
พื้นเพเขาเป็นคนชัยภูมิค่ะเรียนในสิบแล้วก็เป็นคนที่มีความชำนาญในการยิงปืนระยะไกล
ก่อนที่เขาจะถูกปิดไปเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเขาก็มีการโพสต์ข้อความในช่วงระหว่างเกิดเหตุ
อย่างที่เราเคยนำเสนอไปอะค่ะไม่ว่าจะเป็นที่บอกว่าเหนื่อยเหลือเกิน
ยอมแพ้ดีไหมนะสวยละ เป็นตะคริว ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย
มันเป็นการโพสต์ในเชิงตัดเพาะ
อย่างเช่นยังไงก็หนีความตายไม่พ้นทุกคน
หรือ ร่ำรวยจากการโกงการเอาเปรียบคนอื่น
มันคิดว่าจะเอาเงินไปใช้ในนรกได้หรือยังไง
หรือจะเป็นอีกอันหนึ่งที่เขียนเอาไว้บอกว่าพวกมึงอยากลองของใช่ไหม
ก็คือเป็นการใช้โซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่องนะคะ
รวมถึงมีการโพสต์อาวุธปืนชนิดต่าง
มีการโพสต์โชว์ปืนลูกโม่จุดสี่สี่แมคนัม
ที่มีการนำสร้อยพร้อมกับพระเครื่องเป็นพระพุทธชินราช
พันเอาไว้รอบกระบอกปืนเขียนข้อความบอกว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงช่วยให้ผ่านวันนี้ไปได้อีกวัน
และก่อนที่จะโพสต์ภาพปืนกระบอกที่มีพระเครื่องอยู่นี่นะคะ
คนร้ายรายนี้มีการโพสต์หาลูกกระสุนจุดสี่สี่แมกนัม
เจาะเกราะว่ามีขายที่ไหนบ้างอีกด้วย
แล้วก็มีการโพสต์อาวุธชนิดต่าง
รถถังเอ่ยอาวุธต่างเอ่ยที่ถูกสั่งเข้ามาที่ค่ายทหารด้วย
เนี่ยค่ะตามหากระสุนคือลักษณะเหมือนเหมือนเตรียมการอะ
ลักษณะเหมือนหาของมีความสนใจมีความชอบเป็นส่วนตัวด้วย
กับเรื่องของอาวุธเรื่องของกระสุนต่าง
ส่วนลักษณะนิสัยทีมข่าวก็พยายามเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูจากสิ่งที่เขาติดตามสิ่งที่เขาโพสต์สิ่งที่เขาแชร์นะคะ
ลักษณะก็คือเป็นคนที่นิยมความรุนแรง ชอบดูภาพยนตร์ที่มีเนื้อหารุนแรง
มีโรโบคอปขณะถือปืนยิงเป็นไอดอล แล้วก็ชอบตัวโจ๊กเกอร์ของภาพยนตร์เรื่องโจ๊กเกอร์ด้วย
แล้วก็เขายังเป็นสมาชิกเพจออนไลน์ชอบใช้ความรุนแรง สิบแปด บวก
ชอบเล่นเกมที่มีการใช้อาวุธปืนยิงกัน
แล้วก็มีการถ่ายภาพบ่อปลาบริเวณบ้านของตัวเอง

เอาปลาปิลัญญามาเลี้ยงดีไหมครับอะไรลักษณะแบบนี้นะคะอืม
เท่านั้นยังไม่พอนะคะมีการโพสต์ภาพตัวเอง
หมวกโม่งชุดลายพราง
แล้วก็โพสต์ภาพตัวเองกำลังออกกำลังกายในลักษณะต่าง
ทีนี้พอลองไปดูว่าคนร้ายติดตามอะไรหรือว่าแชร์อะไรบ้าง
อันนี้เป็นภาพออกกำลังกายก็จะสวมหมวกม่วงตลอดเลยนะ
แล้วก็ใส่ชุดลายพราวแล้วก็เนี่ยค่ะยกดัมเบลหนักแบบเนี้ย
คือสร้างกำลังท่านี้ได้ทั้งได้แขนนะ เออได้กล้ามเนื้อแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ทีนี้ห้ากุมภาพันธ์ เขามีการแชร์ข่าวของคนร้ายปล้นร้านทองที่ลพบุรีจำกันได้ใช่ไหมคะ
เหตุการณ์ครั้งนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุสยองขวัญที่เกิดขึ้นรับปีใหม่เลยก็ว่าได้
ในคลิปเนี่ยเป็นลักษณะการแชร์ต่อมาอีกทีนึงแต่ข้อความที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยเขาเขียนทำนองเหมือนกับว่า
ข่าวนี้น่าสนใจตรงที่ว่าคนร้ายไม่ได้ก่อเหตุเพราะขัดสนหรือมีปัญหาเรื่องเงิน
แต่ก่อเหตุเพราะความคับแค้นใจอะไรบางอย่าง
อันนี้คือสิ่งที่เขาโพสต์เอาไว้ก็ทำนองเหมือนกับว่า
เชื่อมโยงมาถึงตัวเองหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
ซึ่งชาวเน็ตเองก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขาแชร์ภาพที่เขาโพสต์
หรือว่าข้อความสเตตัสที่โพสต์ระหว่างก่อเหตุ

ที่เป็นทหารเหมือนกันเป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
มาคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คของจ่าสิบเอกรายนี้
ทำนองว่าพอเถอะหยุดเถอะ
เกิดอะไรขึ้นยอมได้แล้วหยุดได้แล้ว
ซึ่งคำตอบที่เขามาตอบคอมเมนต์ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งรุ่นน้องก็คือ

อันนี้คือช่วงระหว่างก่อเหตุแล้วยังใช้เฟซบุ๊กได้อยู่

ยังไม่ถูกบล็อกใช่นี่ไงคะเห็นไหมเนี่ย
ยอมเถอะคิดอะไรยอมเถอะเพื่อนเป็นห่วงนะ
เถอะพอได้แล้วสติ
คำตอบมีคำตอบเดียวก็คือ

ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าเขามีการโพสต์ด้วยบอกว่า
ศพล้างแขนนอกนั้นป้องกันตัว
ซึ่งจริงโพสต์นี้คนก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะเหมือนกัน
เพราะทุกคนก็บอกว่ามองไม่ออกว่าการป้องกันตัวที่ว่าป้องกันตัวจากอะไร
ส่วนประวัติเบื้องต้นนะคะคนร้ายเกิดวันที่สี่เมษายนปีสองพันห้าร้อย
อายุ สามสิบสอง ปี พื้นเพเป็นชาวชัยภูมิ อาศัยอยู่ที่บ้านหนองสัง
เป็นนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่สิบทับ
เป็นทหารยศจ่าสิบเอกสังกัดค่ายสุรธรรมพิทักษ์
แล้วก็มีรายงานว่าเป็นนักกีฬายิงปืนด้วย
มีความชำนาญในการยิงปืนระยะไกล
ก็จะเห็นได้จากคลิปที่เขามีการโพสต์ตอนเขาซ้อมยิงปืน
เป็นปืนปืนใหญ่ปืนหมายถึงว่าเป็นปืนที่ลักษณะค่อนข้างใหญ่

หรือว่าแนบเอาไว้ที่ตัวเพื่อป้องกันการสะบัด

เขาไม่ได้แนบกับตัวแต่เขาก็ยังคงยิงได้นิ่งอยู่ครับ
สิ่งที่มันทำให้มีความรุนแรงจนมีผู้เสียชีวิต
แล้วก็บาดเจ็บเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เพราะว่าคนร้ายเนี่ยได้อาวุธสงครามไปจากค่ายทหาร
ที่ไป ใช้ปืนยิงเจ้าหน้าที่ที่เขารักษาเวรยามเนี่ย
เสียชีวิตกับบาดเจ็บแล้วก็ปล้นไปนะครับ
อาวุธสงครามที่ได้ไปทำให้การก่อเหตุเนี่ยมันรุนแรง
เพราะว่ากระสุนแต่ละนัดที่เข้าไปในในร่างกายของประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ย

คือโดนเข้าไปเนี่ย มันรุนแรงมากนะครับ
พันเอกวินไทยสุวารีโคศกกองทัพบกนะครับ
เปิดเผยผลการตรวจสอบคลังอาวุธ
ภายในกองพันธ์สรรพวุฒิกระสุนที่ยี่สิบสองค่ายสุรธรรมพิทักษ์

ซึ่งจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาไปชิงอาวุธปืนกับเครื่องกระสุนมาหลายรายการนะครับ
อาวุธที่ได้ไปนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ
โดยได้มาจากป้อมรักษาการหนึ่งกระบอกจากคลังอาวุธอีกหนึ่งกระบอก
โดยในส่วนนี้ยังมีกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรที่ติดมาจากปืน
แล้วก็หยิบมาจากคลังอาวุธรวมแล้วได้กระสุนปืนไปเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกนัดนะฮะ
เป็นปืนกลอเนกประสงค์ที่ถูกใช้เป็นอาวุธสนับสนุนให้แก่หน่วยปืนเล็กยานยนต์หรือว่าอากาศยาน
ส่วนการตรวจสอบที่เกิดเหตุ ในรถ ฮัมวี่สีเขียวนะฮะรถทหารนะครับที่คนร้ายก็เอามาเหมือนกันเนี่ยนะครับ
ยังมีปืนของจ่าสิบเอกจักรพันธ์ที่เป็นปืนลูกซองอยู่หนึ่งกระบอก

ขณะที่บริเวณศพของคนร้ายนะครับหลังจากถูกวิสามันไปแล้ว
จะเป็นปืนส่วนตัวของจ่าสิบเอกจักรพันธ์คนร้าย
โอ้โหเนี่ยฮะอาวุธแต่ละอย่างที่มีอยู่ในตัวนะ

เป็นปืนสงครามกระสุนปืนที่แบบชนิดร้ายแรงทั้งนั้นนะฮะ